เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการแถลงข่าวความพร้อมนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยก็ยืนยันจะไม่ประมาทติมอลเลสเตย์
แม้ว่าชื่อชั้นจะเหนือกว่าก็ตามครับ
มิลวัลลายวัชกุญสือทีมชาติไทยพร้อมด้วยเฉลิมพงศ์เกิดแก้วกัปตันทีม

ยืนยันว่าจะจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนาม
และขอให้รอลุ้น๑๑ผู้เล่นตัวจริงในวันพรุ่งนี้
ซึ่งตอนนี้ขอโฟกัสไปทีละเกมนะครับ
ขณะที่เฉลิมพงศ์มองว่าเป็นเกมที่สำคัญสำหรับการเริ่มต้น
และนักเตะทุกคนก็พร้อมแล้วสำหรับแมชนี้
เชื่อว่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับ
ทีมชาติไทยจะประเดิมสนามเจอกับตีมอลเลสเต้ในวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

อายุน้อยสุด สิบหก ปีมากสุด ยี่สิบหก ปีนะครับ

พฤศจิกายนไทยจะพบกับอินโดนีเซียนะครับ
เป็นเกมเย่า ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนบุกไปเยือนฟิลิปปินส์
และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เปิดบ้านเจอกับสิงคโปร์ครับ
ส่วนทีมชาติไทยทีมฟุตซอลนะครับ
เข้ารอบรองชนะเลิศในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบ
ที่เมืองยอกยากาต้าประเทศอินโดนีเซีย
ยิง สามสิบห้า ประตูและเสียไปเพียงแค่ลูกเดียว
ได้พูดถึงการเจอกับอินโดนีเซียเจ้าภาพว่าจะเป็นเกมที่ยาก
เพราะเคยแพ้ในสี่เกมที่มาเลเซียเมื่อปีที่แล้ว
อีกทั้งชัยวัดแจ่มกระจ่างก็จะติดโทษแบน
และอินโดนีเซียก็มีนักเตะ สี่ถึงห้า คนที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง
บวกกับความกดดันจากกองเชียร์เจ้าถิ่น
ซึ่งเจษฎาชูเด็ดกัปตันทีมก็บอกให้นักเตะเลือดใหม่นั้น
เตรียมรับมือสำหรับเกมนัดนี้ไว้ด้วยครับ ผมว่าเป็นเกมที่ดีเกมนึงสำหรับทีมชุดนี้เลยครับเพราะว่า ว่าจะได้ประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็จะวัด หลายๆบุคคลว่าจะผ่านความกดดันด้วยเสียงเชียร์แล้วก็กองเชียร์ของเขาที่กระหึ่มมากได้น้อยแค่ไหนครับเราก็หวังว่าทีมเราคงทำผลงานได้ดีไปเรื่อยๆครับ